อุ้ยพี่พลอยเพชรเข้าตา
วันนี้เธอใส่เพชรมาเม็ดใหญ่มากเลยอะ
วันหยุดแบบนี้โอ้โหจัดไม่เบาเลยนะ
บอกเลยว่านี้มันวิบวับเข้าตามากเลย

สุดยอดเลยตอนนี้ปังมากทั้งคู่นะคะงาน
เข้าแบบจุกวันละสามงานไปเลยแม่

ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยทั้งเล่นละครเก่งทั้งหล่องานดี

ทำแฟนอยากจะเข้าไปอยู่ในอ้อมกอด
แจมรัชตาค่ะเผยว่าดีใจที่มีคนชมรูปร่างนะ
เพราะว่าตั้งใจฟิตมานานแล้วครับพี่
แต่ช่วงนี้ก็มีหลุดบ้างนะคะเพราะว่าต้องเอาเวลาไปนอน
แต่ยืนยันเลยนะคะยังไงก็จะรักษามาตรฐานความฟิต
ความเฟิร์มเอาไว้แน่นอนเพื่อแฟน

คุณฟิล์มคุณแจมเนี่ยจะมีหลุดสปอยเหมือนกันนะ
ทั้งคู่จะเป็นยังไงเอ้าไปฟังกันหน่อยค่ะ

มันก็เลยตอนมาถ่ายเรื่องคุณชายอยู่มันก็

เพราะว่าพักผ่อนพักผ่อนพักร่างกายเราบ้าง
แล้วก็เอาเวลามานอนแล้วก็มาทำงานดีกว่า

มีคนตายแล้วเป็นคนสำคัญในเรื่องด้วยครับ

หรือว่าจะเป็นฉันโดนในแม่ค่ะ
เดี๋ยว ฉันโดนนายแม่ฆ่าหรือเปล่า
คุณแจมนี่เขา ยิ่ง ดูแล้ว ยิ่งหล่อนะ ฉัน รู้ความ รู้
จับตาดูปีหน้าฉันว่าน่าจะมาน่ะคนเสื้อชมพูคุณผู้ชมเห็นไหมคะคือความออร่ามันมานะ
แล้วก็คือจริงๆแบบนางเป็นคนไนท์คือนางมาจากดาราตัวประกอบอะนางนางเปิดเปิดเผยแล้วเออมาจากแบบตัวประกอบดาราผ่านกล้องจนทุกวันนี้ได้เป็นพระเอกอะ
ด้วยฝีมือของเขาด้วยนะคะด้วยอะไรหลายอย่างเป็นองค์ประกอบร่วมกันนะคุณผู้ชมนะ